คุณผู้ชมค่ะค่ายบ้างไฟฟิล์มค่ะพี่หม่ำจกมกนะคะ
นอกจากจะเป็นหัวเรือใหญ่โปรดิวเซอร์นะคะในภาพยนตร์เรื่องสิ้นสามตอนนะคะ

ภาพยนตร์เรื่องสินสามตอนนะคะ
ยังขอรับหน้าที่เป็นนักแสดงรับเชิญกิติมศักดิ์ซะด้วยนะคะ
เห็นชื่อพี่หม่ำก็ขำรอกันได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ว่าแต่มุกตลกแบบภาษาอีสานนะบอกเลยว่าแน่นจอแน่นอน
โดยมีการเปิดใช้รอบปฐมทัศน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็พร้อมหน้าพร้อมตาทีมนักแสดงนำเลย
ก็มีคุณเต๋าเศรษฐพงศ์นะคะเช็คชื่อกันหน่อยมีหมอฤทธิเรืองฤทธิ์
ประเดิมงานจอเงินเป็นครั้งแรกด้วยนะสำหรับหมอฤทธิ์ค่ะ
กับภารกิจสุดหาช่วงชิงการเป็นเจ้าของหัวใจของนางเอกน้องใหม่ป๊อปปี้ชนนิพาค่ะ
วันงานค่ะก็คับข้างไปด้วยแฟนคลับเต๋าแล้วก็ฤทธิ์นะมาร่วมให้กำลังใจกันแบบอบอุ่นเลย
ใครอยากจะพักเรื่องเครียดนะคะหันไปเสพความฮาไปตีตัวเข้าชมกันได้
เข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เขาบอกว่าคราวก่อนมันเหมือนคล้ายต่อกันกับสมพักเซีย
ตอนนู้นพี่โตโน่เป็นพระเอกเนาะคราวนี้เป็นน้องฤทธิ์กันบ้าง

ก็ชื่อนะคะสิ้นสามตอนเนี่ยก็เป็นเนื้อหาก็ประมาณว่า
ก็มาแย่งมารุมมาตุ้มรักนางเอกนะคะก็สามคนอะไรอย่างนี้นะ
รอดูแล้วกันนางเอกก็หน้าใหม่ด้วยนะจ๊ะ